คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
สมุทรสาครมีอุบัติเหตุหนุ่มพม่าสองคนขี่จักรยานยนต์ไปชนขอบสะพานกลับรถ
ร่างตกลงมากระแทกกับกระโปรงหน้ารถเก่งที่ขับอยู่บนถนนนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพวินาทีรถจักรยานยนต์เสียหลักชนขอบสะพานกลับรถหน้าไทยวัสดุ
ถนนพระรามสองในพื้นที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาคร
แล้วร่างตกลงมากระแทกกับพื้นถนน
รถที่สัญจรผ่านไปมาต้องหักหลบไม่ให้ทับซ้ำ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ชายชาวพม่าเสียชีวิตหนึ่งศพ
และได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถเก๋งสีขาวจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังเสียหาย
ส่วนบนสะพานพบรถจักรยานยนต์ล้มตะแคงอยู่หนึ่งคัน
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาตามถนนพระรามสอง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุอยู่ผู้เสียชีวิตก็ตกลงมากระแทกเสหน้ารถ
คนขับไม่สามารถหยุดรถได้จึงลากไปไกลประมาณสองร้อยเมตร
เมื่อจอดรถลงมาดูก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว
ที่จังหวัดน้องคายเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถสิบล้อบรรทุกดิน
บนถนนมิตรภาพช่วงอุดรธานีหนองคายในพื้นที่ตำบลหนองกำเกาะอำเภอเมืองหนองคาย
ที่เกิดเหตุพบนายวุฒิชัยชัยกิจอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บขาขวามีแผลฉีกขาด
ตรงคลองข้างถนนพบรถจักรยานยนต์ล้มตะแคงอยู่
ห่างออกไปพบรถสิบล้อบรรทุกดินที่ด้านหน้ามีร่องรอยถูกชนจอดอยู่

รถสิบล้อกำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าสายงานก่อสร้างใกล้จุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่นายวุฒิชัยขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมา
พยายามเร่งเครื่องแซงจากด้านซ้ายจึงพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บ

พุ่งชนท้ายรถพ่วงบนถนนสายบ้านบึงมาปู
ในพื้นที่ตะบนคลองกิวอำเภอบ้านบึง

กระดาษที่บรรทุกมาตกกระจัดกระจาย
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรถบรรทุกหกล้อยางระเบิด
แล้วพุ่งเหินข้ามเกาะกลางถนนไปชนท้ายรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
ทำให้คนขับรถบรรทุกหกล้อกระเด็นออกมาเสียชีวิต
ส่วนทางของรถพ่วงพลิกคว่ำไปทับคนงานทำถนน
ตรงจุดเกิดเหตุเสียชีวิตอีกหนึ่งศพ
อีกรายเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนประสานงากับรถกระบะบนถนนสายสามหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
จุดเกิดเหตุห่างจากกองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบกประมาณ สามร้อย เมตร
อยู่ในสภาพพลิกตะแคงอยู่กลางถนนภายในรถพบคนขับเสียชีวิตคาที่
ภายในรถพบศพจาโทสุธิพงศ์อำมาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
และจาโทพงเทพเสาสมภพอายุ ยี่สิบแปด ปี
สังกัดกรมอู่ทหารเรือเสียชีวิตติดภายใน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนำร่างออกมาด้านนอก
สันนิษฐานว่าทั้งสองคันน่าจะขับรถมาด้วยความเร็ว
จึงชนประสานงากันจนเสียชีวิตสามศพ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีทำให้รถพังเสียหายเกือบทั้งคัน
หญิงสาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่นั่งข้างคนขับได้รับบาดเจ็บ
นอนหมดสติอยู่ข้างรถแต่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
กู้ภัยรีบช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนนายพิทยาคมหงชนะกิจอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนขับรถเก๋งระบุว่า
ขับรถมาจากกรุงเทพมุ่งหน้าพัทยาแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
มีรถขับปาดหน้าจึงเสียหลักพุ่งชนคอสะพานอย่างจัง

ไม่ทันผมก็หักหลบ อ่า พอหักหลบเสร็จหลังก็ปีนรถขึ้นมา อ่า มาเออมาเลยทีเดียวเลย อ๋อ ไปไหนไม่รู้ไอ้คนชน อ๋อแล้วพี่ไปไป

ก็มาจากกรุงเทพ อ๋อจากกรุงเทพกำลังจะไปพัทยา

ขณะตำรวจบันทึกภาพสถานที่เกิดเหตุสังเกตเห็นนายพิทยาคมมีพิรุษ
จึงขอตรวจค้นหาสิ่งผิดกฎหมายก่อนที่จะพบกัญชาอยู่ในถุงซุกอยู่ในกระเป๋ากางเกง
แม้ว่านายพิทยาจะอ้างว่าเป็นผู้ป่วยที่ต้องใช้กัญชารักษา
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ปากใจเชื่อจึงคุมตัวไปสอบปากคำ